ยังอยู่ที่เรื่องโควิดสิบเก้าในประเทศไทยก็ยังมีอยู่นะ
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่ที่อยู่กันโอ้โหเจ็ดแปดคนเก้าคนสิบคน
แต่ครอบครัวนี้อยู่กันสิบเก้าคน นะฮะสามหลังในพื้นที่เดียวกัน ใหญ่มาก
นี่ฮะสิบเก้าคนแต่ว่าคนในบ้านติดโควิดไปสิบห้านะ เอ โอ้โหเหรอ
เหลือสี่คนแล้วเขาคาดกันว่าไอ้คนที่ติดโควิดเนี่ย
สงสัยไปติดตอนฉีดวัคซีนเอ้ามันเป็นยังไงล่ะเรื่องนี้
ที่ชุมชนบ้านสวนในตะบนเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับ
ครอบครัวนี้เป็นญาติพี่น้องกันนะปลูกบ้านสามหลังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
นับรวมกันได้สิบเก้าคนแต่พบว่าติดเชื้อโควิดไปแล้วสิบห้าหรือสี่
ตรวจหาเชื้อเบื้องต้นยังไม่พบเชื้อนะสี่คนนี้รอดอยู่
นางสาววันวิสาอายุยี่สิบห้าปีเธอเป็นหนึ่งในสี่คนที่ยังไม่ติดโควิด
เล่าบอกว่าห้ากันยายนนะพี่นักข่าวนะครอบครัวเป็นไข้กันหลายคนเลย
กินยาเข้าไปนะจนมีญาติคนนึงเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วจมูกเริ่มไม่ได้กลิ่น
มีไข้ก็เลยทยอยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเกษมราช
ผลตรวจพบเชื้อสิบคนเป็นผู้ใหญ่เจ็ดเด็กสาม
โรงพยาบาลส่งรถมารับไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็ต่อมาวันที่สิบสอง
กันยายนก็พบว่าติดเชื้ออีกห้ารายนะครับเจ้าหน้าที่ก็มารับไปโรงพยาบาลสนามเช่นกัน
ตอนนี้เหลือใครบ้างอะเหลือเธอเหลือแฟนเธอเหลือน้องและเหลือหลานอายุสิบเอ็ดขวบ
ที่ตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค ทุกๆห้าวันแต่ยังไม่พบเชื้อนะ
ครอบครัวสิบเก้าคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับได้รับการฉีดวัคซีนครบหมดแล้วนะ
แต่ไม่ทราบว่าติดมาจากไหนเบื้องต้นก็สงสัยกันแบบนี้
บอกว่าสงสัยไอ้ตอนไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะ
คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ไปฉีดวัคซีนช่วงนี้เขาบอกเขาอยู่แต่บ้านกัน
แต่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะไอ้ที่ไปฉีดวัคซีนก็เห็นเขาบริหารจัดการอะไรนะ
รักษาระยะห่างเป็นอย่างดีขณะที่โรงพยาบาลให้สี่คนกักตัวอยู่ที่บ้าน
แล้วนัดไปตรวจสวอปนะครับที่โรงพยาบาลวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้
เพราะว่าจะครบสิบสี่วันนับตั้งแต่คนในบ้านเริ่มมีอาการ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางใหญ่นะครับเอาอาหารไปเครื่องใช้ไปที่จำเป็นไปมอบให้ก่อน
แล้วไปพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับนี่แหละฮะก็เป็นเหตุการณ์ของคนที่นะครับ
ฉีดวัคซีนแล้วแต่ยังติดโควิดเอามาดูยอดรวมของการฉีดวัคซีนประจำ
วันที่ สิบสอง กันยายนกันบ้าง ฉีดไปได้ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า โดส
นะครับเข็มแรก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ขอไปฮะ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสิบสาม ราย
เข็มที่สอง หนึ่งแสน นะฮะ หกพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ ราย หกพัน ห้า
แล้วก็เข็มที่๓บวกได้อีก๑๐๖ราย
รวมทั้งหมดแล้วรวมทั้งหมดแล้ว สี่สิบล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบหกโดส ฮะ
ใกล้จะถึงครึ่งแล้วครึ่งของเป้าหมาย
เวลาเนี่ยเหลือไม่ถึงครึ่งปีแล้วนับถอยหลังกันแบบนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะจริงนะฮะ
สำหรับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกภาคส่วนครับ ครับ